เอ้าธาตุยาเสพติดมาอีกแล้วนะคะลูกเลี้ยง เป็นธาตุยาคลั่งยาขึ้นมา
บังเอิญแม่เลี้ยงก็ต้องบอกว่าคราวซวยจริงจริงอะค่ะ ทำไมฮะ
ตื่นมาจะไปนึ่งข้าวเหนียวไปเจอลูกเลี้ยงคลั่งยา
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเอาไม้หน้าสามยาวสองเมตรอะพี่อุ๋ย
กระหน่ำฟาดฟาดฟาดเข้าไปจนแม่เลี้ยงอะตาย ไม่จบเท่านั้นนะคะ
ลากศพเขาจากในบ้านเนี่ยลากไปโยนทิ้งสระน้ำข้างบ้านหวังจะอำพรางคดี
โอ้โหญาติญาติใครมาเห็นนี่คือช็อกไปตามตามกันเหมือนกันค่ะ
เขาจะนั่งมาบ่ นี่เป็นเป็นอ้ายเปล่าครับ
นี่ค่ะโอ้โหครอบครัวญาติมิตรทำใจไม่ได้นะคะ
ร้องไห้กันแทบขาดใจค่ะผู้ตายคือนางสุดใจวงหารอายุหกสิบสามปีนะคะ
สภาพนอนเสียชีวิตอยู่ข้างสระน้ำในพื้นที่อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
เรื่องต้นตามร่างกายมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งเข้าไทยทอย
แล้วก็ที่หน้าผากแล้วมีคราบเลือดเนี่ยหยดเป็นทางยาวไปถึงห้องครัวบ้านผู้ตาย
ระยะห่างคือสามสิบเมตรอะค่ะ คนก่อเหตุคือนายอาคมซึ่งเป็นลูกเลี้ยงนะคะ
ตำรวจไปตามจับตัวได้ไปยืนจังก้าอยู่กลางทุ่งนาพร้อมกับไม้หน้าสามยาวสองเมตรอะค่ะ
ทีนี้ตอนที่ตำรวจไปจับตัวได้เนี่ยยังคลั่งไม่เลิกนะคะ
คลุ้มคลั่งไม่หายแล้วตอนนั้นชาวบ้านเขาก็เริ่มมามุงดูกันเยอะแล้ว
ตำรวจก็กลัวจะโดนประชาธรรมก็เลยเอาขึ้นรถกลับไปสพแก้งเคราะห์ก่อนเลยค่ะ
ได้คุยกับนายวิจิตรแสงเสาพ่อนายอาคมคนก่อเหตุและสามีของนางสุดใจคนตายนะคะ
นายวิจิตเล่าบอกว่าหกโมงเช้าตื่นนอนมาเอ๊ะไม่เห็นภรรยาก็เดินตามหา
เดินเข้าไปในห้องครัวโอ้โหถ้วยเอ่ยจานเอ่ยหม้อนึ่งข้าวเหนียว
ทำไมมันกระจัดกระจายเต็มพื้นแบบนี้อะแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือเห็นคราบเลือด
ก็ตะโกนเรียกลูกชายอีกคนนึงที่บ้านอยู่ไม่ไกลกันให้ออกมาช่วยกันเดินตามรอยเลือดไปหน่อย
เดินตามรอยเลือดไปเรื่อยที่สระน้ำหลังบ้านเห็นร่างภรรยาลอยอยู่ในสระน้ำอะค่ะ
ก็รีบไปเอาร่างขึ้นมาบนฝั่งแต่ก็เห็นแล้วล่ะว่ามันไม่ใช่แค่การตกน้ำหรืออะไร
เพราะว่าเลือดเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลยนะคะแล้วเงยหน้าขึ้นมาเห็นนายอาคมลูกชายยืนอยู่กลางทุ่งนา
พร้อมกับไม้หน้าสาม อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งเลยพ่อก็พยายามเรียกอาคม
อาคมหันมาเห็นพ่อเท่านั้นแหละ ใส่เกียร์วิ่งมาหาเลยนะคะ
ดีนะที่พ่อเดินออกมาคือพ่อเห็นเลือดพ่อคิดไม่ดีแล้วไง
พ่อถืออีโต้ไว้ในมือด้วยตอนเดินออกมาพ่อชูอีโต้เลยบอกถ้าเข้ามาพ่อฟันนะ
อาคมก็เลยเปลี่ยนใจวิ่งหนีไป
นายวิจิตรคาดว่าช่วงก่อนเกิดเหตุภรรยาคงลุกจากที่นอนช่วงเช้ามืด
เข้ามาห้องครัวจะนึ่งข้าวเหนียวทีนี้ระหว่างเตรียมนึ่งข้าวเหนียวอยู่
ลูกชายที่อยู่ในอาการคลั่งยาคงจะถือไม้หน้าสามย่องเข้ามา
แล้วฟาดเข้าไปที่ไทยทอยแล้วก็หน้าผากหลายครั้ง
จนนางสุดใจเนี่ยแน่นิ่งไปก่อนที่จะลากร่างของแม่เลี้ยงออกจากห้องครัว
ลากไปสามสิบเมตรไปที่สระน้ำหลังบ้าน
แล้วก็โยนลงไปหวังที่จะอำพรางคดีนะคะ
เบื้องต้นในอาคมคนก่อเหตุคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมเสพยาบ้ามานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
คือเป็นธาตุยามาสิบปีหลอน
เคยทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวก็คือพี่ชายสองคน
อาคมนี่คนเล็กสุดนะมีพี่ชายสองคนก็ทำร้ายพี่มาหมดแล้ว
ถามว่าพ่อเคยพาลูกไปบำบัดไหมเคย
พ่อเคยพาไปบำบัดสิแต่พอมันกลับมาบ้านมันก็ไม่ยอมกินยา
แล้วมันก็กลับไปดื่มเหล้าเมายาบ้าเหมือนเดิมเลย
พ่อบอกแบบนี้นะคะว่าต่อให้เป็นลูกพ่อก็ไม่เข้าข้างค่ะ เขาหนีอยู่พูดแล้วเขาไม่หนีไกลเด้วนอยู่นี่แหละเอายางอ้อมวน
เนี่ยมันจะมาฆ่าคนอีกพร้อมเนี่ย จะมาทำร้ายพ่ออีกเหรอ เออมันก็จีแลนมาใส่พ่ออีกเด้อบ่เนี่ยผู้พ่อผู้พ่อว่าจักว่ามันฆ่าแม่แล้วเนี่ย
มีประคอยมึงมาก็จะข้อขาดด้วยกันไอ้พวกได้ขาดมันก็ดีสองศพอีกความซ่อน นี่แหละใจมันโมโหผมบอก
เจ้าหน้าที่ว่าเฮ็ดยังไงเฮ็ดให้เต็มที่เลยเห็นว่าเสียใจแล้ว ครับว่าเข้าข้างรู้ก็ยังว่าเข้าข้างยังไง ไม่เข้าข้างเลยเนาะ
มันสิมาทำร้ายร่างกายของประชาชน
ในครอบครัวเขาอีกไปหลายคนอีกคนอื่นไปอีก
วันนี้เราส่งคุณอัพจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

เป็นลักษณะบ้านชั้นเดียวอยู่กลางไร่
ส่วนห้องครัวที่เกิดเหตุเนี่ยสร้างไว้นอกตัวบ้าน
ในห้องครัวยังมีคราบเลือดคนตายอยู่เลยนะคะ
แล้วเส้นทางจากห้องครัวไปที่สระน้ำเนี่ย
คือมันเห็นร่องรอยการลากแล้วก็คราบเลือดค่อนข้างชัดเจนนะคะ
นายชูศักดิ์แสนเสาพี่ชายของนายอาคมคนเกาะเหตุ
ก็บอกว่าเขาคือคนเดินเข้ามาที่ครัวคนแรก
แล้วก็เห็นร่องรอยข้าวของกระจัดกระจาย
เห็นรอยเลือดลากไปทางหลังบ้าน
ตอนแรกสุดเลยนึกว่าเป็นเลือดปลา
เพราะว่าแม่ชอบนำปลามาทำกับข้าว
เขาก็เดินตามหาแม่หาไปหามาไม่เจอแม่สักที
เพราะเอิญหันไปเห็นพ่อกำลังยืนทะเลาะกับอาคม

ซึ่งสภาพของน้องตอนนั้นคือถือไม้ยาว

ว่าน้องชายจะฆ่าแม่ได้โหดเยี่ยมขนาดนี้
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าแปลกใจหรอก
เพราะเขาเองก็เคยถูกน้องชายเอามีดไล่แทงมารอบนึงแล้ว
พี่ชายอีกคนนึงก็เคยถูกน้องชายเอาเหล็กตีหัวจนหัวแตกมาแล้วเหมือนกัน
พี่ชายบอกว่าผมขอคุณตำรวจอย่างหนึ่งได้ไหม

ผมเชื่อว่าคนในบ้านกับคนในหมู่บ้านก็คงจะไม่ปลอดภัย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีคุณตำรวจเอาให้เต็มที่เลย ཡིན།
กันก็พอนะครับ ก็คิดว่ามีแต่ผู้เดียวนะครับอยู่นี่ครับที่ทะเลาะที่
ที่ขาพี่น้องครับก็มีผู้เดียวนี่ครับบ่พูด
ใดผู้หนึ่งก็เคยคิดไว้อยู่ครับ เขาที่อยู่แล้วนะเขาที่ขาบ่
กับผู้หนึ่งนะว่าถ้าผู้ใดเผลอนะครับเขาก็บอกว่ารู้เรื่องครับ เขาบอกไป บ่รู้เรื่องเลยครับ

เขาเป็นคนดีพวกทั้งนี้มีแต่คนสวนนะ
ครับเขาเขาว่าแต่ยังสี่นะครับ คือเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนดีพวกพวกที่อยู่บ้านนี่เป็นคนชั่วหมด ครับครับ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
โดยจะไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติเป็นผู้ป่วยทางจิต
และตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสอบปากคำได้เลย
เพราะว่ายังพูดไม่รู้เรื่อง

แต่พูดมาประโยคนึงพี่อุ๋ย

โอ้ตำรวจฟังขนาดนี้แล้ว
ก็ช่วยจัดการคนดีคนนี้ให้ด้วยแล้วกันนะคะ
คือถ้ามีอาการทางจิตก็ต้องไปบำบัด